สวัสดีครับ สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
เอาล่ะ นะ อ้าวโอเคคุณผู้ดำใส่ไมค์ให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ อะไรนะ
อ่ารถก็ไม่ได้ติดมากนะฮะวันนี้ อ๋อไม่ต้องใส่แล้วเนี่ยเนาะ
ตรงเวลาเหลือเกินเนาะ โอ้โหถามที่วันนี้มามาก่อนใครเลยวันนี้
วันนี้มาเร็ววันนี้พี่หนุ่มมาเร็วมาก มาก่อนใครเลยวันนี้
นั่งรับประทานอาหารพร้อมเรียบร้อยรอเข้ารายการเลยค่ะ
กินให้อิ่มเนอะ ไม่รู้จะ มีเวลากินมากเท่าไหร่นะอ่าครับผมขอบคุณครับ
เอาเรื่องแมทก่อนแมทก่อน สรุปแล้ว วันนี้แมทออกมาตอบเองแล้ว
ว่าโสด นะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกจับตามองกันถึงความสัมพันธ์ระหว่าง
แมทพิรณีกับสงการเตชะนรงค์เนี่ย ครั้งแรกป๋าวุ้นเขาบอกเฮ้ยเขางอนงอนกันอยู่
ถูกต้องไหมป่าวงออกมาเคยออกมาพูดก็คือเป็นการรักษาน้ำใจกันแหละ
ปรากฏว่ามีประเด็นปริศนามอม้าน้ำแดง ทำไมต้องเป็นน้ำแดง
ที่หลายคนพุ่งไปที่มายอุทัยทิพย์ไงลูกอ๋อ นี่อุทัยทิพย์เป็นสีแดงแดงใช่ไหม
น้ำแดงนะฮะล่าสุดวันนี้แมทพิรณีเปิดเผยสถานะ
ตอนนี้เลิกกันแล้วแมทเดินออกมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว
แต่การเลิกกันมันมีหลายอย่างที่ทำร่วมกัน
เช่นมีสุนัขที่เคยเลี้ยงกันมาเนี่ยแหละเห็นไหมร้านไอศครีมที่เขาใหญ่ เนาะ
ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ค้างคากันอยู่นั่นแหละในรายการแฉที่แมทบอกว่าไม่เลิก
เพราะครอบครัวสงการเนี่ยเขาแอนดูแมทมากทุกคนที่ออกมาปกป้องแมทคือเรื่องจริง
ตั้งแต่ตอนที่ตัดสินใจจนถึงตอนนี้แมทไม่กังวลมันเป็นสิ่งที่ทำแล้วมีความสุข
เรารวบรวมสติเยอะ เพราะมันไม่ง่ายเลยนางก็ว่างั้น คนก็ถามอ้าว
แล้วเรื่องร้านไอศครีมไปอยู่ที่เขาใหญ่ล่ะใช่ไหม
เขาบอกเราไม่ได้ดูแล้วล่ะแมทคงไม่ได้ดูแล้วล่ะ
นะฮะแคปชั่นไม่เกี่ยวกับน้องมอม้าน้ำแดงไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เรื่องของเพลงนักร้องแค่แซวเล่นเฉยกับเพื่อน
เพราะนักร้องวงนั้นเขาไม่เล่นเพลงไทยเขาว่าอย่างนั้น นะฮะ
ตอนนี้ถามว่าสภาพจิตใจนางเป็นยังไงบ้างนางก็บอกว่านางสดชื่น
สดชื่นร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมทิ้งท้ายว่าขอให้พี่เขาใช้ชีวิตได้อย่างดี
เพราะทุกคนสมควรที่จะได้รับความสุข นางก็ว่าอย่างนั้น
และครอบครัวของพี่สงการน่ะก็ดีกับแมทมากๆกับพี่พกก็บอก
เอ้าเห็นไปร้องพงร้องเพลงไปดูพี่พกร้องเพลงเปล่าเขาก็ยืนยันว่าเป็นพี่น้องกัน
คุณสงการก็เคยออกมายืนยันแล้วว่าเขารู้จักกันมานานแล้ว
ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นแน่นอนส่วนอนาคตก็มีหวั่นใจ
ถ้าจะเริ่มต้นกับใครถามว่านางจะมีแฟนใหม่หรือไม่นางบอก ก็เริ่มหวั่นใจแล้วล่ะ
ที่จะต้องเริ่มนับหนึ่งกับใครนะฮะมันกลัวกลัวแต่ก็ไม่ถึงกับเข็ด
เรามีเสียงเขาไหม รู้สึกวันนี้เขาเปิดใจกับเราอะไปฟังเสียงเขาซะหน่อย
หลายคนจับตาพี่แมทเลยความสัมพันธ์กับพี่สงกรานต์
เลิกแล้วค่ะแมทเนี่ยเดินออกมา ลองเดินออกมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว
แล้วแต่ว่าก็ เอ่อ มันการเลิกกันมันไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยเธอ
เราไปแล้วนะบ๊ายบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ออกมาได้เลยใช่ไหมคะมันก็มีหลาย ๆ อย่างที่เรายังมีร่วมกันทำร่วมกันสุนัขเอ่อหรือว่าร้านไอติมอย่างที่ทุกคนทราบอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เป็นเหมือนแบบความสัมพันธ์ที่ยังค้างคาก้ำกึ่งอยู่
แล้วก็ จนถึงจนถึง รายการแฉที่แมทต้องออกตัวไว้ก่อนเลยว่า
แมทยังบอกว่าไม่เลิกเพราะว่าคือเหมือน คุณป่าแล้วก็พี่สงการแล้วก็ทางบ้านพี่สงการที่แมทพูดตลอด
ทีนี้พอการที่เราจะบอกว่าเลิกอะคือแมทว่าทุกคนเข้าใจสถานการณ์ของแมทดีว่า
น่าจะต้องโดนถล่มอีกรอบแล้วก็คือทุกคนรักแมทแล้วก็เป็นห่วงแมทเลยแบบว่า
เออ ลองลองดูก่อนไหม ว่ายังพอไหวไหมหรืออะไรยังไง
แล้วก็ทุกคนให้ความเมตตาแมทโดยการออกมาช่วยปกป้องค่ะซึ่งสิ่งที่ปกป้องนั้นเป็นเรื่องจริงนะคะ
ค่ะแมทก็ยังยืนยันความสัมพันธ์กับพี่พกว่าเป็นแค่พี่น้องเป็นแค่เพื่อนกัน นะ
นี่คือแมทออกมาเปิดใจทั้งหมดเลยกับครอบครัวคุณสงการเขาบอกเขาก็ยังดูแลแบบว่าเหมือนประมาณ
เขาน่ารักแมท เขาต้องยืนยันว่าพ่อแม่ของสงการรักแมทมาก รักเลยแหละ นะ
ตอนนั้นแมทไปเปิดร้านไอติมที่โมนาซ่าเขาใหญ่ใช่ไหมฮะ ตอนนี้
ก็กลับมาเป็นธุรกิจของบ้านของสงกรานต์เขาอยู่แล้ว อืม เนาะชัดเจนเนาะชัดเจนแล้ว
นะ เสื้อผ้ายังอยู่บ้านแล้วแม่
ที่ในข่าวบอกว่าเสื้อผ้ายังอยู่ที่บ้านอยู่อะไรอย่างนี้ นางก็ไม่จะพูดนี่
เราจะไปรู้แม่เสื้อผ้า เก็บอะไร แล้วก็ก็ไม่เห็นจะไปถามเขาก็ไม่รู้อะ ไม่ เขาย้ายของไปหรือยังล่ะ เสียดายเนาะไม่ได้
ค่ะแก๊งเงินกู้ทิพย์ออนไลน์คือต้องบอกว่า
ทลายแก๊งเงินกู้ทิพย์คือเรียกว่ามีการใช้ภาพคนดังเนี่ย

พลตำรวจโทวรวัตรผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ก็มีการนำกำลังเข้าไปตรวจค้นสี่จุดในสองจังหวัดนะคะ

แล้วก็ที่สะแก้วด้วยค่ะ
ก็ไปทลายเครือข่ายแก๊งเงินกู้ทิพย์ออนไลน์
โดยจุดสำคัญก็คือว่ามีการนำหมายค้นสารอาญากรุงเทพใต้
ห้องนี้มูลค่าหกสิบสามล้านบาทค่ะ
ก็อยู่ภายในคอนโดหรูใจกลางกรุงย่านสุขุมวิทย์
หลังจากมีการสืบทราบว่าห้องพักนี้ค่ะ
เป็นที่พักของกลุ่มผู้ต้องหาชาวจีน
และจากการตรวจสอบก็พบสามีภรรยาชาวจีนแล้วก็มีลูกด้วยนะคะ
รวมทั้งหมดสามคนมีแม่บ้านชาวเมียนมาหนึ่งคน
รวมถึงพบสุราต่างประเทศแบบหลายยี่ห้อเลย

ภายในก็จะพบเอกสารครอบครองกรรมสิทธิ์ห้องชุด
ระบุชื่อว่าเป็นนายหมิงซินซูอายุสามสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นชาวกัมพูชานะคะ
และจากการตรวจสอบประวัติการเดินทางของสามีภรรยารวมไปถึงลูกเขาด้วยเนี่ย
ก็พบว่ามีการเดินทางจากประเทศจีนเพื่อมาที่ประเทศกัมพูชา
หลังจากนั้นก็คือมีการเดินทางมาที่ประเทศไทย
แล้วก็อยู่ในประเทศไทยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่เองเขาก็เลยแจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุด
แล้วก็มีการนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็ขึ้นแบ็คลิสต์ห้ามเดินทางเข้าประเทศไทยเป็นเวลาห้าปี
นอกจากนี้ในจุดอื่นเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับ
โดยกลุ่มคนร้ายเนี่ยเขามีการนำคลิปในโซเชียลของคุณอนุวัฒน์เฟื่องทองแดง
ก็คือผู้ประกาศข่าวดังไปตัดต่อแล้วก็เอาไปหลอกประชาชนนะคะ
นับแสนถึงหนึ่งล้านบาทเลยคือใช้ชื่อคุณอนุวัฒน์ไปแล้วบางทีคน
ก็จะไปเชื่อไงว่าอันนี้ปล่อยให้กู้จริงอย่างนี้ค่ะ
กลายเป็นว่ามีผู้เสียหายกว่าสองร้อยลายเลยทีเดียว
ก็เลยมีการไปตรวจแล้วก็เนี่ยค่ะไปทลายแก๊งเงินกู้ทิพย์ที่เกิดขึ้นนี้
บางทีเราเห็นข้อความส่งมาเนอะเราก็ไม่รู้ว่าแบบมาจากไหน
เนี่ยค่ะไปตามจับกันมาได้ก็คือเป็นกลุ่มนี้ขึ้นมา

แล้วก็บอกว่าแบบนี้คุณกู้เงินได้นะ
แต่แต่กรณีอื่น ไม่รู้ครับ
จะเล่าให้ฟัง ประสบการณ์ นะ อ๋อเชิญเลยครับ โอเคเชิญครับ
ก็คือเอาง่ายสมมุติวันนี้สมมุติแองจี้ไปกู้เงิน
เขาก็จะบอกว่าอนุญาตเขาจะส่งลิงก์มาอันหนึ่ง

งจี้กู้เงินปุ๊บอะคุณจะกู้ใช่ไหม
เขาก็จะดูดเบอร์โทรศัพท์เราไปหมดเลย
สัมภาษณ์มาสองสามรอบแล้วเธอเนาะ
หลังจากนั้นปุ๊บแม้เธอจะส่งเสร็จหมดแล้วนะ

แล้วคนเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาส่งเงินมาให้ฟรีอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อไปส่งไม่ไม่ส่งเงินเขาปุ๊บเขาก็จะโทรหาคนรอบข้างคุณหมดเลย
ที่ฉันเจอไงเธอ เธอว่าคุณเป็นพ่อบุญธรรมเขาภาษาอะไร ไปกู้มาเก้าพันบาทฉันก็เออตอนแรก เธอว่า
บิ๊กมึงจะจ่ายเขาไปจบๆไปสักเก้าพันบาทเออเมื่อก่อน บิ๊กคือคือพนักงานของคุณ
ประสานงานรายการไปกู้นึกออกไหม
ก็แบบปุ๊บ ประสานงานก็บอกว่าเนี่ยคุณเป็นพ่อบอกว่าฉันเป็นพ่อ

แล้วเขาก็จะขู่ว่าเอาอย่างนี้นะรู้หมดเลยว่าใครเป็นใคร
เนี่ยเดี๋ยวจะเอารูปไปประจานในเฟซบุ๊ก
ฉันก็เลยแบบว่าเออก็อยากประจานก็ประจานไปสิ
ก็ประจานไปเลยประจานปุ๊บวันที่สามโทรมาอีกโทรหายายหวน

หายายหวนโทรหาคนแล้วถามว่าเอาเบอร์ไหน
ก็คือเอาง่ายว่าตอนที่คนไปกู้อะกดลิงก์ปุ๊บ
มันสามารถเอาเบอร์โทรศัพท์ทั้งหมดของเราไปได้หมดเลยเว้ย
ก็เหมือนที่เขามาแบบเหมือนเหมือนจัดการเครื่องเราได้หมดเลย
คือตอนแรกฉันก็จะจ่ายนะเก้าพันอะแต่ปรากฏบอกฉันเป็นพ่อเธอ

บอกกูเป็นกระเทยกูจะเป็นพ่อได้ยังไงมึงคิดดูใหม่สิอีบ้า

อันนั้นกรณีที่แบบไปกดลิงก์กู้เหมือนกันอย่างนี้ถูกไหม
เพราะฉะนั้นไอ้ลิงก์กู้เนี่ยระวังนะแค่กดปุ๊บเขาสามารถดึง

คือตอนนี้อีกอันหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเวลาที่เล่นเฟส
แล้วคือจะสังเกตไหมมันจะมีแบบว่าเออเขาเรียกอะไรนะ
สปอยหนังเล่าเล่าหนังให้ฟัง

เออว่าหนังว่าเหมือนกับเหมือนกับย่อมาให้ฟัง

แล้วถ้าเกิดข้างในบอกมีคนถามเรื่องอะไรครับ

เรื่องนี้ให้กดเข้าไปดูกดเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ย

อ๋อใช่มีคนเขาก็ไปถามว่าเรื่องนี้เรื่องอะไรคะ

นะเออวันนี้มีหนังเรื่องนี้
จะเล่าว่าเหมือนสรุปว่าเป็นหนังอินดงหนังหนัง
เยอะแยะไปหมดเลยซึ่งเราก็มันเพลินนะ

ถึงว่าพอดูไปมันเหมือนเล่าไม่จบ
มันเหมือนว่าเอ๊ะทำไมมันดูมันไม่จบมันดูมันตัดห้วนไป
ใช่ใช่คนก็อยากรู้เรื่องอะไร

อยากดูต่อกดลิงก์นี้สิ
แต่นางเก่งแล้วคนดูเป็นล้านเลยนะเธอ

คนดูเป็นล้านเลยเมแล้วแต่ถ้าเราอย่าไปเผลอกดลิงก์เข้าไปดูอะ

หนังอินเดียไปยางงูขาวเลี้ยงเด็กอย่างนี้

ฉันก็เคยกดลิงก์เข้าไปแล้วมันก็จะบอกว่า
เนี่ยมีมันก็จะแล้วแต่ลิงก์ขึ้นมาบางทีเป็นเว็บการพ

ลักษณะสูตรเหมือนคุณธเนธเวลาคุณเคาะสมัยก่อน

ควรจะไปตอนนี้พี่ชอตก็กำลังหาคนปรึกษาคอนเสิร์ตเนาะ
เปิดเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์เธอไปปรึกษาเขาหน่อย

ไปงานศพใครไหมไปเคารพธงชาติก่อนฮะเดี๋ยวกลับมากันครับ
ไปดูคดีของแอมกันต่อนะครับขออนุญาต
ใช้คำว่าแอมไซยาไนท์

ตั้งชื่อกันแบบนี้ออกมาแล้วนะครับ
แต่ว่าณตอนนี้ความเชื่อมโยงเนี่ยนะครับ

โอ้โห น่าจะเป็นสิบสี่แล้วนะครับ
แต่เขาบอกว่านางป่วยเป็นจิตเวทเคยรักษาแล้วขาดการรักษา
คืออันนี้ยังตอบไม่ได้อันนี้นะฮะ
คือนี่คืออ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรฮะความเชื่อมโยงของแต่ละคนนะครับ
ที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมเรื่องนี้ต้องบอกก่อนนะว่า
ถ้าเกิดมันเป็นตามข้อเท็จจริงหรือว่าข้อสังเกตต่างนานาที่มีการตั้งข้อสงสัยขึ้นมา
อันนี้ถือว่าเป็นคดีประวัติศาสตร์นะครับคุณผู้ชมครับ
เนี่ยนะฮะก็คือผู้ที่เสียชีวิตนะครับก็ลองดูแล้วกันนะฮะ
ก็คือจริงแล้วคนแรกก็คือคุณฟ้าสิบสามธันวาคมนะฮะ
แล้วก็มามีทางฝั่งราย เดี๋ยวก่อนนะ รายที่หนึ่งอะนี่เขา เขาย้อนมาให้ดูใหม่แล้วอันนี้ ราย ที่หนึ่ง ตอนนี้ อ่าสิบ
ปีที่แล้วเลยค่ะอันนี้ คุณซายอีก นะครับ
โอเคมาที่ทรายนี่นะฮะ ทรายคือมณฑาทิพย์นะอืม
รายที่สองนะครับนี่เขาเรียงมาให้ใหม่ปีห้าแปดนะฮะ
ปีหกสามนะครับเป็นนิตวิศวกรหญิงรายใหม่นะครับ
มีดารินีคุณฟ้านะครับมีสุรัตน์หรือบีนะฮะ
มีทางคุณนุ้ยนะครับผู้กองนุ้ยมีทางฝั่งของคุณน้อยนะฮะน้อยผักนะฮะ
แล้วก็คนที่ต่อไปคนที่แปดอ่าคนคนที่แปดนะฮะก็คือคุณจุ๋มจันทรัตน์นะครับ
คนที่สิบ อ่าคนที่เก้านะฮะมณีรัตน์นะฮะ
คนที่สิบกันนิกาคนที่สิบเอ็ดผุศดีหรือครูออสนะครับ
แล้วก็คนที่สิบสองก็คือแด้นะครับแล้วก็มี ก้อย
ก้อยไปไหนอะ ก้อยสิริพร สิบสี่ ข้างบน ก้อยอยู่ข้างบนนะอ่าโอเค
นู่นนะฮะราย ที่ สิบสี่ มี สารวัตรปูสิบสาม อ่าสารวัตรปูสิบสามนะครับแล้วก็นี่สิบสี่
อันนี้ที่มีการไล่เลียงมาใหม่นะฮะคือที่จะเพิ่มเข้ามาเนี่ย
ก็คือจะเป็นทางฝั่งของซาย นะครับทางฝั่งของทรายนะฮะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อรายใหม่ที่กำลังตรวจสอบอันนั้นน่ะรายที่หนึ่งเมื่อสิบปีที่แล้ว
อันนี้ยังตอบไม่ได้อันนี้คืออาจจะต้องแบบ ตัดออกไปก่อน นะ อืม
ทีเนี้ย สิ่งที่อยากจะให้สังเกตอันหนึ่งนะฮะลองสังเกตดีๆนะครับว่า
ในวงแชร์ของทางฝั่งแอมไซยาไนท์ที่มีการตั้งขึ้นมานะครับมีทั้งหมดเจ็ดคนถูกไหมฮะ
เท้าแชร์คือแอมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเป็นทางฝั่งของผู้กองนุ้ย
มีเป็นพี่น้อยผักนะฮะมีครูออสนะครับมีทางฝั่งของแต้วนะฮะ
แล้วก็จะมีอีกคนนึงคือทางฝั่งของมิ้งนี่นะฮะ เนี่ยนะครับ เท้าจ้าพี่น้อยผักเห็นไหมฮะ
นุ้ยตำรวจน้องแต้วครูออสน้องมิ้ง โชห่วย เนี่ยนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมครับ สังเกตดีๆนะฮะ ตายไปสามถูกไหม มีน้อยผักนุ้ยตำรวจแล้วก็ครูออส
สังเกตคุณผู้ชมครับที่เขียนไว้เนี่ยนะฮะคือรายที่หกกับรายที่เจ็ด

สังเกตวันตายดิฮะ วันเดียวกันเลยอืม สิบ
สิงหาคมปีหกห้าเห็นไหมฮะ แต่จริงๆแล้ว
ทางฝั่งของผู้กองนุ้ยเนี่ยนะครับเสียชีวิตเนี่ยคือคืนวันที่เก้า
สิงหาห้าทุ่มกว่านะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย อ๋อมันต่อเนื่องกันมา

ถามว่าน้อยผักเนี่ยเสียชีวิตได้ยังไง

เป็นหนึ่งในบุคคลที่เล่นแชร์นะฮะ
แล้วก็มีความคุ้นเคยสนิทสนมกับทางฝั่งของแอม
วันที่สิบสิงหาคมนะฮะ

มีการโทรศัพท์พูดคุยนะครับ
กับทางฝั่งของคุณแอมเนี่ย

น้อยผักได้มีการจ่ายเงินไป

หลังจากนั้นผ่านไปจนถึงวันที่สิบเนี่ยนะครับ

ได้มีการสั่งของกับทางคุณน้อยผัก
แล้วก็จะไปรับที่ร้านของคุณน้อยผักนะฮะ
คุณน้อยเองเนี่ยก็เตรียมของใส่แบบลังเอาไว้ให้เรียบร้อย

แต่พี่น้อยผักบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวยกไปเอง
เขาก็เลยยกรังโฟมอันนี้นะฮะ
ไปให้กับทางผู้หญิงคนหนึ่งก็คือแอม
แล้วพอไปให้เสร็จลึกเขาเดินกลับมา

คือถือถุงมาด้วยเป็นสลัดผัก

หลังจากนั้นเนี่ยก็นั่งลงแล้วกินเลย
พอกินสักพักหนึ่งก็มีโทรศัพท์เข้ามา
คุณน้อยก็ลุกขึ้นมาแล้วโทรศัพท์กำลังคุยกับแอมเนี่ยแหละ ชัก
พอสักพักนึงเนี่ยน้อยเนี่ยล้มลงไปแล้วน้ำลายฟูมปาก

ใช่ หน้าแผนผักตัวเอง อ่า

ก่อนที่จะไปถึงวันที่สิบสิงหาคม
นะฮะก็คือทางฝั่งของผู้กองนุ้ยที่เขียนว่าสิบสิงหาคมเหมือนกันจ
จริงแล้วเสียชีวิตคือห้าทุ่มกว่าของวันที่เก้า

ที่ทางฝั่งของทางผู้กองนุ้ยเสียชีวิตเนี่ย
แกเสียชีวิตอยู่ที่นครปฐม

เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อน่าจะเป็นเหตุที่ทางฝั่งของ

อาจจะมีการเดินทางข้ามจังหวัด
ไปหาทางฝั่งของพี่น้อยผักอีกวันหนึ่ง

แล้วหลังจากนั้นอีกสามเดือนถัดไป

ครูออสนะฮะก็คือยี่สิบพฤศจิกายนปีหกห้า

ตอนนี้นะครับที่เราตามหาอยู่ตอนแรก
ก็คือแต้วแต้วเนี่ยติดต่อผมมาแล้ว
ยังมีชีวิตอยู่อ่านะครับ
ส่วนอีกคนนึงก็มีแรงข่าวแจ้งว่าก็ปลอดภัยดีเหมือนกันแต่ยังไม่ได้เปิดตัว

ผมเนี่ยแหละฮะทีนี้อะโอเคประเด็นถัดมานะครับก็มีอีกหนึ่งบุคคล
ก็คือทางคุณซายเมื่อสักครู่นี้ เรื่องของคุณซายเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าค้นหามากๆ
เพราะว่าซายกับแอมเนี่ยเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทกันเลย แล้วก็ทางฝั่งของซายเนี่ยนะครับ
เธอเองเนี่ยไปมีสามีอยู่ที่อเมริกา สามีรักมากซื้อคอนโดให้ซื้อบ้านให้ที่สามพราน อืม
แต่ปรากฏว่าทางคุณซายเองเนี่ยให้ทางฝั่งของแอมเนี่ยเป็นคนถือกุญแจเอาไว้
หลังจากนั้นเนี่ยทางแม่ของทรายยืนยันบอกว่าแอมเนี่ยมายืมเงินทรายเนี่ยบ่อยครั้งมาก
ครั้งหนึ่งก็ห้าหมื่นบ้างครั้งหนึ่งก็ต่างนานาก็ให้กันไป
เพราะว่าแอมเนี่ยบอกว่าจะเอาไปส่งแชร์นะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นนะฮะ
หลังจากที่ตัวของ ซายเนี่ยกลับมาจากอเมริกา วันเดียวนะฮะ อืม
แล้วแอมไปรับหลังจากนั้นพาไปพักที่ที่พักที่กรุงเทพซึ่งเป็นที่พักของทางฝั่งของคุณทรายเขา
แล้วมีคนไปพบศพแอมเสียชีวิตในลักษณะนอนตกเหมือนกับตกจากเตียงแล้วนอนคว่ำอยู่
เนี่ยฮะมีน้ำลายฟูมปากมีเลือดจากปากแล้วเล็บเนี่ยดำ นะฮะ
แม่เนี่ย ตกใจมากเพราะตำรวจโทรไปแจ้งว่าลูกเสียชีวิตแล้ว
ปรากฏว่าด้วยความเป็นเพื่อนสนิทของแอมกับซายเชื่อไหมครับว่าแอมไม่เคยโผล่ไปงานศพของทางฝั่งซายเลย

ใช่ แล้วที่มันตลกกว่านั้นก็คือ แอม ไปขอสิทธิ์เป็นผู้จัดการมรดกของ ทราย อ้าวใช่
ทั้งที่แม่เขายังอยู่อะนะ ใช่ แล้วหลังจากนั้นก็เอาของที่บ้านสามพรานเนี่ย
สามสี่ชั้นเอาไปขายหมดเลย เลย สมบัติ ในบ้าน อ่า ใช่ เนี่ยฮะ
คือหลังจากนั้นพอแม่ไปถามเอ้าทำไมของถึงหายไป
ปรากฏว่าทางแอมบอกว่าอ๋อ ทางฝั่งซายก็ให้หนู
ก็พวกเครื่องใช้ ไฟฟ้าเอาไปหมดเลย ลูกเขาไป คุยอะไรทุกอย่างของทุกอย่างที่อยู่ในบ้าน อืม
ไปหมดเลยแอร์เออถอดไปหมดทุกอย่าง อืมแล้วบัตร เอ ที เอ็ม สามสี่ใบ
เงินในธนาคารไม่ เหลือสักบาท อืม หมดเลย อืม เพราะนางกดออกหมดเลย เขาพอเป็นจำนวนเยอะไหมพี่หนุ่ม
ก็อันนี้ตอบไปได้เพราะแม่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ใช่ ว่าลูกสาวเขาฝากเงินไว้
แต่ทีเนี้ยเงินมันหายไปแน่ๆนี่คืออีกหนึ่งบุคคลที่เสียชีวิตไปเนี่ยตั้งแต่ปีห้าแปด
คือแสดงว่าย้อนหลังกลับไปก่อนคุณฟ้าที่ตอนแรกเนี่ยถูกตั้งมาเป็นคนที่หนึ่ง ถูกไหมฮะ
แล้วล่าสุดนะฮะก็มีคุณนิตยา อันนี้เขาร้องมาที่เพจของโหนกระแสเลย นะฮะ
คือทางฝั่งของเจ้านายเขาเนี่ย ร้องมาว่านิตยาเนี่ยเนี่ยนะฮะ มีลูกหนึ่งคนนะ
อืม แล้วนิตยาเองเนี่ยไปรู้จักกับทางฝั่งของแอมแล้วนิตยาเองมีรถ
อืมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ถูกตำรวจเนี่ยบุกไปจับแก๊งที่จำนำรถที่ชนบุรี
ทำให้รถคันนี้ไปอยู่กับทางตำรวจแอมก็พาทางฝั่งของ น้องนิตยาน้องนิดเนี่ย
ไปจ่ายเหมือนกับเอารถออกมาจากจากสภอะ อ่า
หลังจากนั้นได้เงินมาแสนห้าแล้วก็พากันไปเลี้ยง
ตอนก่อนที่จะเสียชีวิตนิตยาวิดีโอคอลหาเพื่อนและคนรู้จักบอกว่า
มาทานข้าวกับเพื่อนคนหนึ่งนะชื่อแอม
หลังจากนั้นเนี่ยทางฝั่งนิตยากลับไปถึงที่ห้องพัก

คือเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากครับ
แสดงว่าแอมใช้ยาเหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญ
คืออันนี้ต้องบอกก่อน ว่าเราจะไปโทษเขาว่าแอมใช้ยาไม่ได้ การใช้ยา
เพราะตามข้อกฎหมายมันเป็นไม่มันเป็นมันเป็นข้อกฎหมายอะ
เรายังไปบอกเขาไม่ได้ว่าเขาเป็นผู้ทำหรือไม่ทำ
แค่เป็นการตั้งข้อสงสัย อ่า
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ทางฝั่งของนิตยาเนี่ยอยู่กับแอมเป็นคนสุดท้าย
เหมือนกับรายอื่นก่อนจะเสียชีวิต
ก็จะอยู่กับทางแอมเป็นคนสุดท้ายเสมอ

ไม่ได้หมายความว่าตัวแอมเป็นผู้กระทำ
แต่แค่พูดให้ฟังถึงความเชื่อมโยง
หรือว่าเหตุแห่งการสงสัยของสังคม

เนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งรายที่ยืนยันออกมาแล้วว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
หรือเปล่า ยังมีคนหนึ่งนะครับล่าสุดก็คือมีข้อมูลมาถึงผมเหมือนกันนะฮะ
คนนี้นี่เป็นตำรวจนะครับสิบตำรวจเอกอัจยิเชษ ทองยินดี นะฮะ
คนนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะครับถามว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ทางฝั่งของ สิบตำรวจโทสิบตำรวจตรีสิบตำรวจเอกท่านเนี้ย นะครับคือเสียชีวิตเนี่ย
คือเสียชีวิตในรถนะฮะแล้วก็ขับรถเนี่ยไปอัดก๊อปปี้
แล้วเสียชีวิตนะครับ แล้วเหตุผลเนี่ยนะครับเขาบอกมีการพูดคุยกันเลยว่า
เขาบอกมีอาการชักเกร็งมือเท้าแข็งขณะขับรถทำให้เกิดอุบัติเหตุรถชนพื้นที่ที่เกิดเหตุอยู่ที่นครปฐมนะครับ
ซึ่งในใบเนี่ยก็บอกเลยบอกว่าพบปริมาณแอลกอฮอล์นะฮะแต่คนที่แจ้งทางญาติ ก็คือคุณแอม เป็นคนแจ้งเป็นคนแรกนะครับ
แล้วก็มีคนยืนยันนะครับว่าผู้เสียชีวิตอยู่กับแอมเป็นคนสุดท้ายหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะฮะหลังจากเกิดเหตุแอมเนี่ยนะฮะเป็นคนโทรแจ้งเพื่อนๆแล้วก็ญาติผู้ตายว่าผู้ตายเสียชีวิตแล้วและแอมก็มาบอกที่หลังบอกว่าผู้ตายติดหนี้เธอ และเพื่อนๆก็ไม่เชื่อเพราะอะไรเพราะว่า

ใครที่มีญาติพี่น้องที่เล่นแชร์กับทางคุณแอมเนี่ยแล้วเสียชีวิตรีบติดต่อกับผมด่วนสองนะครับใครมีญาติพี่น้องที่ให้นางสาวแอมยืมเงินแล้วเสียชีวิตรีบติดต่อกับผมด่วนสามใครมีญาติพี่น้องที่ให้เงินกับนางสาวแอมไปปล่อยกู้เก็บดอกเบี้ยแล้วเสียชีวิตรีบติดต่อกับผมด่วนสี่ใครมีญาติพี่น้องที่นำรถหรือว่าทรัพย์สินไปจำนองจำนำกับทางนางสาวแอมแล้วเสียชีวิตรีบติดต่อกับผมด่วน
เรื่องเงินบ้างเรื่องดูดวงไปดูฤษีไปอะไรอย่างนี้
ก็จะมีทางฝั่งของเนี่ยแหละฮะคุณน้อยอ่าอ่าพี่น้อยแผงผักนะครับมีครูออสนะครับแล้วอีกคนนึงก็คือทางฝั่งของอ่าคุณนุ้ย
ที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะก็คือทั้งสามคนนี้ ไปเจอฤษีตนนี้หมดเลย
ล่าสุดนะฮะเมื่อช่วงเช้าตำรวจนำตัวฤาษีเนี่ยไปสอบปากคำแล้ว อ่า
ฤษีเองว่ายังไงพี่พี่รถเมย์มีไหม
ก็มีการสอบสวนเรื่องของ
คุณแอมเนี่ยค่ะที่ชอบพาเพื่อนเดินทางไปดูดวงแล้วก็ตกเป็นเหยื่อ
ผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสามรายอย่างที่พี่หนุ่มบอกไป
คือตอนนี้มีการเขาบอกว่าสองคนเนี่ยยืนยันไม่เกี่ยวข้องกับคดีแต่ยอมรับว่าหนึ่งในสาม
คนที่เป็นแม่ค้าขายผักในจังหวัดสมุทรสาครก็คือเจ๊น้อยเนี่ย
เคยไปที่อาสมจริงส่วนอีกสองคนที่เสียชีวิตคือครูออสกับผู้กองนุ้ย
เขาบอกว่าแอมเนี่ยเคยพามาที่อาสมเพื่อดูดวง
ก็คือ ไม่รู้หรอกหรือ อธิบายมาแค่นี้เลยอะ
คนที่เสียชีวิตก็คือต้องไปทำบุญสะดอกเคาะอย่างมงคลไปตายที่พระปฐมเจดี
อีกคนนึงไปกำลังปล่อยปลาอะไรอย่างเงี้ย
คือจากที่มดดำถามเมื่อสักครู่นี้บอกว่า ทางฝั่งคุณแอมเองเนี่ย
เคยเป็นผู้ป่วยจิตเวทแล้วก็มีการไปรักษาแล้วขาดการรักษาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ
แล้วอาจจะอ้างเหตุนี้ในการต่อสู้กับทางในมุม ของทางด้านคดีได้หรือไม่อืม
วันนี้ผมมีโอกาสถามกับทางอายการปรเมฆ
นะครับแล้วก็ ที่ปรึกษาทางกฎหมายอีกหลายๆท่าน
แห่งเรื่องของจิตเวชขึ้นมาต่อสู้ในคดีเนี่ย
คือ ข้อพิเคราะห์เนี่ยหรือว่าตามที่ศาลท่านได้มีฎีกาต่างๆนานาเนี่ย
คือท่านบอกเลยบอกว่า บุคคลคนนั้นเนี่ยคือต้องไม่มีสติสัมปชัญญะจริงๆ
อย่างเช่นว่าเดินทานสามารถทานอุจจาระสุนัขได้หรือแบบ อะไรอย่างนั้น
อ่าต้องหนักกว่าอันนี้มี ต้องอย่างนั้นแต่กรณีของคุณแอมเนี่ย
ถ้าจะอ้างเหตุแบบนั้นไม่น่าจะได้เพราะอะไรเพราะว่า วางแผนหมดเลย
คือใช้คำว่าวางแผนไม่ได้มดดำอย่าไปพูดแบบนั้นเอ่อเรียกว่าเป็นคนที่สามารถโทรไปทวงตังค์คนได้
เออบอกว่าคนนี้ติดหนี้ได้มีการไปทำธุรกรรมบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเอ่อเอ่อ
ผู้จัดการมรดกได้หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเหตุแห่งเหล่านี้
ในเมื่อตัวเองเนี่ยสามารถที่จะไป ทำเรื่องเหล่านี้ได้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทางราชการหรือว่าจะไปมีการทวงหนี้ทวงถาม
ทั้งหมดเนี่ยมีสติสัมปชัญญะในการที่จะพูดคุยได้
ไม่ได้เป็นคนที่สติเลอะเลือนหรือแบบเสียจริตแบบเดินผมยาวลุงลังพูดไม่รู้เรื่องอะไร
อันนั้นอีกแบบหนึ่ง อันนั้นอีกแบบหนึ่งอ่า นั่นแหละ อืม นะ
แล้วก็มีอีกประเด็นนึงเรื่องของพี่สาวผู้ต้องหาคือแอมเนี่ยค่ะ
ที่บอกว่าเป็นเพศรัชกรก็มีการแบบว่าไล่เลี่ยงกันไปว่าอ้าวจริงแล้วเรื่องของสารสายไนท์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตัวพี่สาวเขาหรือเปล่าค่ะ
คือผู้ต้องหาเนี่ยนำมาใช้ก่อเหตุเนี่ยทั้งโดสปริมาณต่างที่มีการใช้เนี่ย
คือเขารู้ได้ยังไงว่ามันใช้ในปริมาณเท่าไหร่แล้วผู้เสียชีวิตจะเกิดเหตุการณ์ยังไงบ้าง
คือตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะเบื้องต้นเนี่ยก็จะทราบว่าผู้ต้องหานั้นสั่งซื้อมาจากช่องทางอื่น
เพราะว่าปกติเนี่ยสารสายนายเป็นสารควบคุมที่นำมาใช้สำหรับงานอุตสาหกรรมต่าง
ซึ่งก็ไม่สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปค่ะทีเนี้ยพอมีเรื่องเกี่ยวกับเภสัชกรร้านยาถูกไหมคะ
สภาเพศรัชกรรมก็มีการเปิดจดหมายออกมาเลยบอกว่ากรณีเรื่องของการวางยาพิษไซยาไนด์
ทำให้มีผู้เสียชีวิตต่อเนื่องกันมาหลายรายเนี่ยค่ะเนื่องจากว่า พาดพิงมาถึงเภสัชกรร้านยา
เขาแจ้งกันว่าเป็นพี่สาวของผู้กล่าวหาสภาเพศรัชกรรมขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งกับผู้เสียชีวิตและครอบครัว
แล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจในการเร่งหาตัวผู้กระทำผิดรวมทั้งผู้สนับสนุนการกระทำผิดทุกรายเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยเร็ว
ซึ่งสภาเพศรัชกรรมขอเรียนว่าโพแทสเซียมไซยาไนด์รวมทั้งโซเดียมไซยาไนด์ไม่ใช่ยาแต่เป็นสารเคมีที่เป็นวัตถุอันตราย
ซึ่งรับผิดชอบดูแลและควบคุมโดยกรมโรงงานอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ภายใต้พระราชบัญญัติวัตถุอันตรายพศ สองพันห้าร้อย
และปกติจะนำมาใช้ประโยชน์ในด้านอุตสาหกรรมไม่ได้นำมาใช้ทางยา
ซึ่งตามที่มีประเด็นข่าวส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะทำให้เข้าใจว่ามีเภสัชกรพัวพันกับคดีนี้
สภาเพศรัชกรรมขอเรียนว่าเพศรัชกรเป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องยาและสารเคมีเพื่อใช้ในการรักษา
แล้วก็ต้องปฏิบัติภายใต้กรอบจัญญบันของการประกอบวิชาชีพที่กำกับดูแลโดยสภาเพศรัชกรรมอย่างเคร่งครัด
หากการสืบสวนขยายผลแล้วพบว่าผู้ประกอบวิชาชีพเพศรัชกรรมรายใดมีส่วนเกี่ยวพันในการกระทำความผิดจริง
สภาเพศรัชกรรมก็พร้อมจะพิจารณาโทษทางจรรยาบรรณต่อไป
ล่าสุดนะครับเพจของดาวแปดแฉกได้บอกว่าอ้าวพี่สาวคนละแม่ของแอมไซยาไนท์ไม่ใช่เภสัชกรนะครับ
แล้วตอนแรกทำไมประเด็นข่าวถึงออกมาเป็นเพศรัชกร
อันนี้คือล่าสุดนะครับที่ทางฝั่งของเพจดาวแปดแฉกเขาว่าไว้

ดูให้ดีดีนะตอนนี้ก็ ไม่รู้ข้อเท็จจริง ว่าข่าวมันหลุดมาจากไหนก็ อืม
เพราะว่าต้องบอกนะว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่เรียกว่าหนึ่งชั่วชีวิตคนอาจจะสองสามชั่วชีวิตคนเลยคุณจะไม่ได้เจอเลย
ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่สำคัญไอ้การที่แบบมีคนบอกว่าเหตุแบบเนี้ยมันเป็นเหตุเหมือนกับมีการกราดยิงหรือเปล่า
ผมตอบเลยว่าไม่ใช่เหตุกราดยิงมันเป็นเหตุของการที่เกิดอาการคุ้มคลั่งแล้วก่อเหตุ
แต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นและคุณกำลังเห็นอยู่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงตามที่เขามีการวิเคราะห์หรือมีการเชื่อมโยงหรือมีการตั้งข้อสังเกตกัน
นี่คือการวางแผนโดยขาดสำนึกผิดชอบชั่วดีรู้สึกว่าชีวิตมนุษย์เหมือนผักที่คุณสามารถเด็ดทิ้งได้เมื่อไหร่ก็ได้ อืม
เพราะเรื่องมันไม่ได้เกิดขึ้นทีเดียวแต่มันมีการ ถ้าเป็นจริงนะฮะต้องบอกถ้าเป็นจริงนะเพื่อความเป็นธรรมครับเพื่อความเป็นจริง ตั้งแต่ปี
มีการวางแผนว่าจะต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้สิ่งที่น่าสงสัยที่สุดซึ่งตอนนี้หลายคนคงจะต้องไปตามหาคือ อืม
เขารู้ได้ยังไงถ้าเขาทำนะเขารู้ได้ยังไงว่า ต้องใส่ยาปริมาณเท่านี้ คนคนนี้ถึงจะไปตรงจุดนั้นแล้วเสียชีวิตตรงนั้น เออ
ในช่วงเวลานี้อันนี้คือสำคัญที่เขารู้ได้ยังไงแล้วใครสอนเรียนรู้จากที่ไหนเพราะว่าไซยาไนท์ให้มากไปตายเดี๋ยวนั้น
ให้น้อยไปก็ไม่ตาย จะให้ยังไง ให้คนที่จะตายเนี่ยไปตายในจุด ที่มันแบบห่างจากตัวเขา หรือ ในระยะเวลาที่เขาตั้งธงเอาไว้อืมห่างออกไปกี่ชั่วโมง อืม
แล้วก็ห่างจากตัวเขาคนที่รอดมาเขาเล่าให้เธอฟังว่าเป็นไงค่ะ
ของเขาเองไม่ได้โดนแบบนั้น อ่า เขาไม่ได้โดนเขาไม่ได้มีตัวยาอันนี้ มา
เขาไม่ได้โดนแบบนั้นแต่มีคนหนึ่ง มีคนหนึ่งที่รอดชีวิตได้ นะฮะอะลองลองขึ้นชื่อมา ที่โดนแล้วไปล้าง
มีอยู่คนหนึ่งที่รอดเขาบอกว่าที่โทรหาแฟนแล้วแฟนไปรับแล้วรีบพาไปโรงพยาบาลอะ
เนี่ยนะฮะก็คือคุณปลาผู้รอดชีวิตขวามือเห็นไหมฮะ คุณปลาเองเนี่ยก็คือรู้จักกับทางคุณแอมเป็นอย่างดีนะครับ อืม
แล้วคุณปลาเนี่ยเพิ่งจะหายจากโควิดมาแล้วคุณปลาเองเนี่ยก็มีอาการไอไม่ค่อยสบาย
ปรากฏคุณแอมเองเนี่ยได้มีการเอายาเป็นแคปซูลเม็ดหนึ่งเนี่ย ให้กับทุกคุณปลาเนี่ยได้กิน
ก็มีอาการนะฮะมีอาการเหมือนกับ ใจสั่นนะครับหายใจไม่ออกหน้ามืดเวียนหัว
แล้วหลังจากนั้นเธอก็เลยโทรศัพท์หาแฟนนะฮะแล้วก็ตอนแรกก่อนโทรหาแฟน
ก็โทรศัพท์หาทางฝั่งของแอมบอกแอมเนี่ยฉันมีอาการเป็นแบบนี้แบบนี้
แบบนี้แต่ปรากฏว่าทางแอมบอกว่าเออฉันไปช่วยยังไม่ได้หรอก
เพราะฉันหลงทางอยู่เออเนี่ยทานเข้าไปสามสิบนาทีมีอาการเนี่ย
มือเท้าเริ่มชาหายใจไม่ออกโทรศัพท์แจ้งแฟนบอกให้แฟนให้โทรหนึ่งหกหกเก้า
แต่แอมบอกว่าเฮ้ยฉันหลงทางอยู่ สุดท้ายนะฮะเธอก็โทรหาหนึ่งหก
แล้วรถพยาบาลไปรับทันแต่ตอนที่เธอก้าวขึ้นรถพยาบาลเนี่ย
หมดสติไปแล้วแล้วหัวใจหยุดเต้นแพทย์เนี่ยปั๊มหัวใจขึ้นมาได้
แล้วก็ให้น้ำเกลือเพื่อไล่สารพิษออก
แล้วเธอรอดมาตอนแรกเธอไม่ได้เอะใจนะครับ

สุดท้าย ตอนนี้เธอบอกเธอรู้สึกเชื่อเหลือเกินว่าเธอโดนแบบนี้
จากคนใกล้ตัวเธอเองนั่นแหละ
ไปถึงห้องฉุกเฉินหัวใจหยุดเต้นแล้วอะแล้วปั๊มขึ้นมา
ข้อสงสัยนะครับพี่หนุ่มว่ากรณีที่สมมุติคนที่เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ย
ตามรอบวงสมมุติถ้าเป็นตามนั้นนะคะ
คือสมมุติถ้าเกิดเสียชีวิตเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องชันสูตรทุกศพถูกไหมคะ
คือจริงแล้วอันนี้มันก็เป็นช่องว่างอยู่นิดนึงเหมือนกัน
ซึ่งปกติแล้วสมมุติว่าชาวบ้านบางครั้งเขาก็อยากจะนำศพเนี่ยไปประกอบพิธีทางศาสนาแบบเร็ว
พอคือเราต้องรู้จักอย่างหนึ่งก่อนว่าพอพอมีคนตายปุ๊บเนี่ยใช่ไหมฮะ
ไปส่งไปโรงพยาบาลเขาจะมีการออกใบรับรองการเสียชีวิตมา
ซึ่งในนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้มีการตรวจพลิกศพอย่างชัดเจนแหละ
เขาก็จะลงมาเลยว่าอ๋อ เลือดไม่ไปเลี้ยงหัวใจนะฮะมีเลือดออกอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ย
ซึ่งมันยังไม่ได้มีการพิสูจน์แบบโดยเชิงลึก
พอญาติไม่ติดใจเนี่ยแล้วตำรวจเองเนี่ยก็ปล่อยผ่าน
เพราะว่าในเมื่อญาติไม่ติดใจคุณก็เอาศพไปเลย
เพราะว่าดูแล้วก็ไม่น่าจะมีเหตุแห่งอะไรก็อาจจะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจวายต่างๆนานา
ชาวบ้านก็ไม่รู้ญาติพี่น้องก็ไม่รู้ก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ซึ่งไอ้ตรงนี้มันเป็นบรรทัศน์ที่มันไม่ควร
มันควรจะต้องมีการตรวจสอบมากกว่านั้น
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาผลแบบนี้มันเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
มันย้อนหลังกลับไปไม่ได้แล้วแล้วมันไม่เป็นธรรมกับคนตาย

สมมุติถ้าเกิดย้อนไปคนแรกที่บอกว่ามาจากสนามบินที่ว่ามีสามีคนอเมริกา
ดังนั้นคุณแม่ก็อาจจะไม่ได้สงสัยว่าเอ๊ะตายเพราะอะไร
ก็เลยอาจจะทำวิธีทางศาสนาก็เผาไปเลยอะไรอย่างนี้ ใช่
หรืออาจจะสงสัยแต่ทำอะไรไม่ได้
บางคนเขาอาจจะรู้สึกเออสงสัยแต่ก็มันก็คงไม่มีเหตุอะไรนี่
อืมใช่ไหมมีบาง
มีบางเคสที่อยู่ในในสิบสี่รายเนี่ยบางคนก็มีการแบบว่าชนะสูตรศพเหมือนกัน
แต่เวลามันออกมาตอนนั้นก็คือเหมือนแค่แบบเกี่ยวกับหัวใจอะไรอย่างนี้
คืออันนี้อันนี้ไม่ได้เป็นการพิสูจน์เชิงลึกไม่ได้พิสูจน์เชิงลึกแต่มันเป็นแค่เหมือนกับ เหมือนกับรับรองการตายอะ
ใช่ เป็นกรณีแบบนั้นไปเพราะว่าตรวจมาทั้งหมดที่แบบเห็นผลออกมาไม่มีเลย
พิสูจน์เชิงลึกก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคือญาติ

เพื่อจะมีการพิสูจน์เพิ่มเติมลึกลงไปเช่นเอาไปผ่าพิสูจน์หรืออะไรอย่างนี้
จำตอนถุงดำได้ไหม ถุงดำ ภูมิกับโจ้

ก็คือ เอ่อถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผู้ตายเนี่ย นะก็คือเป็นเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นผู้ต้องหาคนหนึ่ง อืม
แล้วตอนนั้นเนี่ยบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยวิ่งหนีนะครับแล้วก็ล้มลงไป
หลังจากนั้นนำส่งโรงพยาบาลแล้วเสียชีวิต
ตอนแรกเลยเนี่ยได้มีการ ชันสูตรศพเนี่ย
ไม่ใช่ชนสูตรเอ่อเรียกว่าเป็นใบรับรองการตายเนี่ย
แค่บอกว่าหัวใจล้มเหลว

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้ามันปล่อยผ่านมันก็อ๋อตายเพราะหัวใจวายตายไง
อาจจะแบบมีสารอะไรของคุณเข้าไปแล้วทำให้คุณตายเอง
แต่ว่าไอ้เหตุของการที่ว่าไปพิสูจน์เพิ่มมากขึ้นว่า
คุณขาดอากาศหายใจเนี่ยมันไม่ได้มีการพิสูจน์ในเบื้องต้นไง

เพราะเขาพิสูจน์เบื้องต้นออกหนังสือรับรองการตายหรือใบมรณบัตรเนี่ย
เขาก็จะออกแค่ว่าอย่างคนตายที่เป็นผู้ต้องหากรณีของของของทางภูมิกับโจ้เนี่ย
เขาก็จะออกมาบอกเลยบอกว่าอ๋อหัวใจล้มเหลว
เนื่องจากพบสารเสพติดบางอย่างอยู่ในปัสสาวะ

ญาติก็โอเคในเมื่อมันอาจจะเสพยาจริง
แล้วมันก็หัวใจวายตายจริงก็ไปสิ

แต่บังเอิญไอ้เหตุครั้งนั้นน่ะมันมีคลิปวีดีโอออกมา

มันมีคลิปวิดีโอออกมาถ้าไม่มีคลิปวิดีโอออกมาเนี่ย
ก็จะไม่ได้มีการชนะสูตรแบบลงลึก
แต่พอมันมีคลิปวีดีโอออกมาปุ๊บเนี่ย
ว่ามีการใช้ถุงดำในครอบหัว

มันก็มีการนำเอาศพเนี่ย
เอาไปตรวจพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่ง

คราวนี้ถึงได้ออกมาไงว่าเขาขาดอากาศหายใจ
ไม่ได้เสียชีวิตเพราะว่ามีสารเสพติดในร่างกาย
เข้าใจป่ะ คือมันเหมือนกับว่าระบบของทางเราเนี่ย อืม
มันเหมือนแบบต้องมีเรื่องต้องติดใจต้องอะไรแบบนี้
ต้องมีข้อสงสัย ต้องมีข้อสงสัยมีเหตุมีอะไรอย่างเงี้ย
แปลกแปลกมีอะไรแปลกแปลกอะไรอย่างเงี้ยอืม
มันจะต้องทำเรื่องไม่ใช่ง่ายนะที่จะขอไอ้การที่จะขอชนะสูตร
เราคิดว่าพูดอย่างง่ายแต่หมายถึงว่ากว่าจะทำเรื่อง
จะต้องไปลงพงโรงพักเพื่อชาสูตรว่าเฮ้ย
มีข้อสงสัยในการตายก็ถึงจะทำให้ถูกต้องไหมล่ะ
ไม่ใช่อยู่ดีแบบปุ๊บ แล้วเหมือนเอาจริง
แต่ละคนขนาดตำรวจ บางคนเป็นตำรวจนะ

เป็นเรื่องของสมองส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งแบบ

ขาดเรื่องของความผิดชอบ ชั่วดี รู้สึกอะไรอย่างเงี้ย ชอบชั่วดี
เหมือนกับเหมือนกับเด็ดผักทิ้งอะไรอย่างเงี้ย

ในเมื่อยังไม่เข้าสู่กระบวนตามตามชั้นศาลเนี่ย
เขาก็ยังเป็นผู้ต้องหาที่ยังเรียกว่ายังไม่ได้แบบถูกตัดสินว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิดนะ
แต่ว่ามันก็คือมีเหตุแห่งความสงสัย
และความเชื่อมโยงที่หลายคนหรือสังคมเนี่ย

แต่วันนี้อาจารย์ปรเมฆแกก็ฟันทงนะ

เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับทุกคดี

เป็นข่าวที่คนไทยแบบดูแล้วสลดนะ

มันขนาดนี้เลยเหรอมันเป็นข่าวที่แบบ

เพราะตอนนี้ตัวแอมเองเขาก็ไม่ตอบ

ตำรวจจะตรวจแบบทั้งเลือดทั้งอะไรต่างนานา

ถ้ามีการใช้สารสายนายจริงเขาหยิบจับ

แต่จริงแล้วอะผมบอกเลยว่าบางครั้ง

แต่คนที่ควรจะต้องสงสัย

ชักเกร็ง มือชักเกร็งบีบอะไรอย่างเงี้ย

ตั้งเหตุแห่งความสงสัยไว้ได้ก่อนเลยนะ

เอออืมแต่พอไปคุยกับทางเอ่อ

เขาไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้

โอ้โหทำได้ขนาดนี้พวกเรายังตกใจเลยอะ

หมายความว่าเรายังตอบไม่ได้ อืม

บอกล่าสุดนะฮะมีสามีคนหนึ่งครับ

ส่งยาที่เป็นแคปซูลมาให้บอกเป็นยาลดความอ้วน

หรือนี่คือจะเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความเชื่อมโยง
กับเรื่องราวเหตุฆาตกรรมต่อเนื่อง พักสักครู่เดี๋ยวกลับมา
เที่ยวกันที่ศรีชนศรีชนที่เป็นวัดไอ้ไข่เนี่ยแหละที่นครศรีธรรมราชแต่ตอนนี้เขาไม่ไปวัดไอ้ไข่ฮะเขาไปดูสับปะรด ลองอุ้ยอีกแล้วเนาะก็คือสับปะรดประหลาดเนี่ยออกลูกติดกันโดยเจ้าของสวนก็ชื่อนางเสรี อุ้ยทำไมคะสับปะรด

คือจากการสอบถามนางเสรีก็เปิดเผยว่า
ตนเนี่ยก็เป็นเกษตรกรปลูกยางพารา
แล้วก็ได้ปลูกสับปะรดเสริมในสวนยางพาราด้วย
ซึ่งปลูกต้นสับปะรดได้ประมาณสองเดือน
ตอนนี้มันก็เริ่มออกดอกออกผลแล้วล่ะ

ลูกออกมาไม่เหมือน เป็นเหมือนเป็น
พัดเลยเป็นแบนๆ มา เป็นพัด อุ้ย เป็น พัด แต่มันก็มีอย่างนี้ป่ะแองจี้ นะฮะผลสับปะรดจะมีลักษณะเหมือนมีสับปะรดหลายลูกเนี่ยติดกัน นั่น สับปะรด ลักษณะเนี่ย อันนี้สับปะรดเหรอ มันมันติดกันอย่างนี้ล่ะ

เพื่อนบ้านทราบกันโอ้วัดไอ้ไข่ไม่ไปแล้วไปดู สับปะรดไปดู มาดู สับปะรด
สับปะรดก็ไปดูเริ่มจากบ้านเลขที่ก่อน อันนี้ดูแล้วไม่เป็นสับปะรดนะ
มันเป็นอะไรอะ เป็นพัดไง เพราะอีหนุ่ม ฮะ เป็นพัด เหมือนพัด เข้าใจคำว่าไม่เป็นสับปะรดแล้วนะเนี่ย
มันเป็นแบบนี้นี่เอง อะไร ลุงเลวเนาะ หกหนึ่งทับสี่ เนาะ อืม
คนก็แห่ไปดูกันว่าทั้งหมดเนี่ยมีสับปะรดประมาณกี่หัว
เขานับได้ห้าสิบถึงหกสิบหัวอยู่ในอันเดียวกันเนี่ย
คนก็เลยไปเสี่ยงโชคบางคนก็นำไปตีเป็นตัวเลขต่างตามความคิดของตัวเอง
น้ำแดงล่ะ ยังไม่มีเธอ สับปะรดอืม เลยเอาไปเลขอยู่ในแวดวงแถวนั้นไปก่อน
เพราะเพิ่งปลูกสองเดือนก็เลยแบบว่ามันมีการกลายพันธุ์เหรอฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าสับปะรดกลายพันธุ์เหรอ นี่ไงนี่ไงเห็นไหมล่ะ
จับแล้วสัมผัสแล้ว เดี๋ยวแป้งจะมาแล้วแป๊บหนึ่ง อืม
มันดูไม่ใช่สับปะรดจริงเนาะ เป็นสับปะรด

หิวน้ำไหม หิวน้ำไหม ปณิตา
ไม่กินหรอกเธอกินยาน้ำเยอะๆเอาหนิงปณิตาดีกว่า
คนก็อยากจะรู้ว่าหลังจากที่หนิงเนี่ยมีคนไปแชร์รูปแบบว่า
คุณไอ้หนิงเมื่อก่อนนี้ตอนแต่งงานกันใหม่มงใหม่ใหม่
เห็นไหมเต็มติ๊กต๊อกไปหมดเลย เขาก็ถามว่าอ้าวหลังจากที่หนิงออกมาแถลงอืม
ออกรายการคุยแซ่บโชว์แล้วเนี่ยตอนนี้หนิงอยู่ที่ไหน
ก็มีกระแสข่าวลือมากมายนะฮะเกี่ยวกับเรื่องความรักระหว่างหนิว
นิตากับจินจรินเนี่ย ที่ยังตกลงหย่ากันไม่ได้
รวมไปถึงเรื่องของมือที่สามเนี่ยที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ล่าสุดคุณนายธัญญาก็ได้โพสต์ติ๊กต๊อกคลิปหนิงกับจินเนี่ย
พร้อมระบุข้อความว่าถ่ายคุยแซ่บโชว์เสร็จ
คุณหนิงมาส่งที่บ้านพี่ย่าที่มาส่งพี่ย่าที่บ้าน
ความสวยต้องเชื่อปณิตา แปลกอย่างนี้เลยเหรอ เออมัน เบา อะไร ไอตัว อ่างที่ สระผมมา
ใส่รถ หอม แล้วก็เจอคุณผู้ชายพอดีเขายังอยู่บ้านเดียวกันนะทุกคน
รู้แล้วค่ะว่านางอยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ ส่งกำลังใจให้หน่อยเร็ว
คิดได้ไว นะจิน นั่นคุณนายทุนธัญญาบอก ยัง ไงยังไง ดังนะ
ขณะที่ในคลิปของทั้งสองฝ่ายก็มีสีหน้ายิ้มแย้ม แจ่มใส ปกติอะ เบา มากจ้า มาขึ้นรถกลับบ้อันนี้
อันนี้อันนี้เมื่อไหร่ นี่แหละล่าสุดที่นางไปถ่ายรายการกันมา

ก็ปกตินั่นแหละแล้วธัญญายังแซวจินเลย
เฮ้ยเป็นคนดังแล้วนะเจ้าตัว
หัวเราะพร้อมทำมือจุจุจุจุอะ
บางทีเนาะเราอ่านข่าวคิดว่ายิ่งใหญ่ไหม
เขาไม่ได้เป็นอะไรกันอะดูสิเขาก็ยังปกติกันอะ อืม ก็บ้านคุณยายธัญญาที่จริงขับรถไปแค่ไม่กี่ซอยก็ถึงแล้ว โอ้ใช่
อยู่หมู่บ้านเดียวกัน ไม่ไม่ไปอยู่หมู่บ้านนั้นด้วยล่ะ มีที่ว่าง อยู่หมู่บ้านเดียวกัน ไม่เอาอะ ก็มีตั้งหลายคนมีดาราอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะก็ต้อง
ตั้งก็มีใครนะมีไอ้โป้งไอ้เป้ย พี่กบทรงสิทธิ์ มีพี่กบ มีบ้านพี่ปุ้ยพี่มนต์วัน
เราได้เข้ากูหากันแล้ว เร็วเนาะสิบกว่าวันเอง นะฮะพรุ่งนี้งดหนึ่งวันกลับมาเจอกันอีกทีวันจันทร์เลยนะฮะ แม่ตื่นเต้นเหมือนกันนะสิบกว่าวันแล้วเนาะ

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย